ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเห็ดโคนเขาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวจังหวัดพยาวนะ

ที่สำคัญครับเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะว่าเมนูนี้นะฮะดูสิครับ

ซดสักถ้วยนะฮะคงอร่อยน่าดูนะครับ

หากนำมาเป็นส่วนผสมในอาหารอย่างก๋วยเตี๋ยว
จะได้รสชาติอร้อยนะครับ
อร่อยอีกแบบเพราะว่าการนำมาใส่ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก็เกิดเมนูเด็ดที่เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดเห็ดโคน

ร้านร้านนี้นะครับชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดเห็ดโคนบ้านสวน
อยู่ในตำบลน้ำแวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
นางรัติการจันทกุลเจ้าของร้านเล่าว่า

เนื่องจากว่าคุณเธอนะครับคุณพี่นะฮะ ค่ะ
เป็นส่วนผสมของเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ด
พร้อมคิดสูตรที่เป็นเอกลักษณ์ขึ้นมา
จนทำให้ลูกค้านะครับแวะมาอุดหนุนเป็นจำนวนมากนะครับ
น่าจะเอาเห็ดโคนมา เพิ่มมูลค่าอีกก็เลยเอามา

เป็ดเห็ดโคนที่ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดพยาวแล้วนะครับ
ที่ร้านนี้ยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นรำลำไยนะฮะ

ใช่ไหม หอมหวานอร่อยฮะ

ให้ลูกค้าได้เลือกลิ้มลองอีกด้วย
รวมทั้งเมนูข้าวซอยน่องตีนเป็ด

ผัดคณะเห็ดโคนเป็ดน้ำแดง
โดยราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท ไปจนถึง แปดสิบ บาท

ก็มีขายราคากิโลกรัมละ สองร้อย บาทครับ
โอ้โห คงหอมน่าดูทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็เตี๋ยวหมูตุ๋นเนี่ยนะฮะ

ไม่ต้องบรรยายเยอะก็ได้ หอมหอม
หิวใช่ไหม หิวสิ เข้ามาในสตูดิโอเลย

อย่าลืมนะทานข้าวเช้ากันด้วยอาหารเช้าสำคัญนะคะ